อบจ.
กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับในรายการอบจมหาสนุก
เราจะมาลิ้มชิมรสอาหารที่สุดยอดโดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละที่ที่เราไป
สำหรับช่วงขอชิมช่วงใหม่ของรายการครับ
เราจะเชิญตัวแทนอบจพร้อมภรรยามาเป็นกรรมการช่วยตัดสินรสชาติแบบคนท้องถิ่นว่า
จานเด็ดประจำจังหวัดที่เรานำมาให้ชมให้ชิมกันนั้นเนี่ย
จะถูกปากถูกลิ้นของคนในจังหวัดจริงหรือไม่
นั่นก็คือคุณกิติและคุณกรวรรณเกียรติมนตรีมานั่นเองล่ะครับ
ไปเป็นคู่อย่างนี้ตลอดเลยล่ะครับ
ก็ไปเป็นคู่ครับเพราะว่า ติดตามเป็นโดนบังคับไฟบังคับ
คือไปเดี่ยวแล้วไม่ค่อยจะกลับบ้าน กับ

พี่ลิงพี่ลิงอย่าเอาตัวเองมาพูด

ชื่อเล่นว่าพี่หมูพี่หมู เรียกกันว่า พี่หมู กับพี่อ๋อยครับ ใช่ครับ พี่หมู

วันนี้นะฮะพลาดไม่ได้นะครับในช่วงขอชิ
ช่วงขอชิม
และวันนี้นะคะเมนูที่เราจะพามาชิม กันนั้นครับผม
แกงหมูหน่อสับปะรด

พื้นบ้านของชาวระยองแท้ครับ

ถือเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดระยอง
แต่ไม่ได้หาทานได้ง่ายตามร้านอาหารทั่วไปนะจ๊ะ

พี่ฮายเป็นแขกเคยรับประทานไหม

อันนี้ก็คือนี่นี่ส่วนที่เขายังไม่สุกไง

เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้มันสุกมันจะเหลืองแล้วหวานกินได้นะครับ

ท่านรองก็เล่นกับเขาด้วยเหมือนกันนะเนี่ย คือ
คุณนายเคยเคยแกงเองไหมคะ

เราไปดูวิธีการทำกันหน่อยนะพี่อ้อยนะ

นี่คือแกงหน่อสับปะรด

มะกรูดฉีก ใบมะกรูดฉีก ห้าม

ซอยแล้ว ต้องเอาไปซาวเกลือก่อน

ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะแล้วก็ใส่เครื่องแกงของเราของทางร้านเรานะคะ
คือเรียกคั่วให้หอมใส่น้ำซุปด้วยนะฮะ
น้ำซุปนี่เราต้องใส่ให้พอประมาณ

หน่อสับปะรดที่เราซอยแล้วเป็นแบบ

ขลุกขลิกแล้วก็ตักขึ้นเสิร์ฟได้เลย
ก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
เรียกว่าโอ้โหน่ารับประทานมาก
เห็นแล้ว กลิ่นหอม มันต้องข้าวนะ

ตอนนี้น้ำลายนะมาที่นี่เลย เออ
ไม่ใช่น้ำลายสอธรรมดาน้ำลายสอพลอด้วย
คือมันน่าจะอร่อย

เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเลยนะข้างในอะ

เอาล่ะเครื่องแกงที่เราเห็นนี่มันแตกต่างจาก
เครื่องแกงของคนอื่นยังไงพี่ ค่ะ
ถ้าทั่วไปนะคะเขาจะใส่ แบบนี้
เขาจะใส่พริกแห้งแบบนี้นะคะ

ในหนึ่งกิโลเนี่ยเราใส่แค่สี่แว่น
เพราะถ้าใส่มากกว่านั้นมันก็จะขม

กำลังดีแล้วก็อร่อย

ไพรหรือกลิ่นเครื่องแกง
มันโดดเด่นไม่เหมือนที่อื่น พี่ลิงพี่ลิง

รสชาติเหมือนที่ภรรยาทำ

ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ผมเนี่ย คล้ายกัน

ที่กินอย่างเดียว อ่าทีนี้ต้องถามทั้งสองสาวเลยนะ

หน่อสับปะรดถูกต้องใช่หรือไม่ ครั้ง

ล้ายเหมือนพี่เคยกินมะพร้าวอะ

แต่รสชาติของอันนี้เขาก็จะเป็นสับปะรดอีกแบบหนึ่ง

ไม่ออกแรงแรงแต่ว่ามันมีความมีเสี้ยนนะคะของ

ให้ดาวเป็นการการันตีความ อร่อยมีอยู่ห้าดาว

พี่ฮายชอบขนาดนี้ให้กี่ดาว

ห้าแน่นอน

เหมือนกับที่ไปกินอีกบ้านหนึ่ง
ไม่ไปกินบ้านอื่นเออบ้านอื่น

ผมก็ไปกินมาทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ
แต่ว่าก็มีที่ระยองที่เดียวอะเนาะ

ห้าดาว เอาละครับ
แล้วตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอีกสองท่านนะครับ
ที่มาอยู่ช่วงนี้ช่วยกับเรานะครับ
เพราะท่านนายกติดภารกิจเดี๋ยวกลับมานะฮะ